ตอนนี้ดิฉันอยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ

ทำตัวดี ทำตัวดีแบบนี้เดี๋ยวแม่พาไปเลี้ยงเขาฝึกค่ะฝึกเอาไว้
เดี๋ยวแม่พาไปเลี้ยงคาเฟ่นะเลี้ยงทั้งคาเฟ่เลยนะ

แปลกใหม่ไม่เหมือนใครแล้วเมนูเด็ดทั้งนั้นคุณชนะต้องชอบแน่นอนค่ะ
ไม่ใช่แค่คุณชนะหรอกค่ะดิฉันเชื่อว่าหลายคนที่ชื่นชอบขนมหวานเนี่ยต้องชอบมาก
เพราะว่ามันมีหลายแบบจริงมีแบบเค้กไข่คีโตหรือว่าโรส้มหรือช็อกโกแลต
คือหลากหลายรูปแบบจริงนะคะกับคาเฟ่ร้านนี้นะคะ
มีอะไรบ้างแนะนำเมนูกันหน่อย
มีเต้าส่วนกะทิสดเปียกปูนกะทิสดตะโก้เผือกข้าวเปียกเอ่อข้าวเปียกลำไยสาคูต้น ข้าวฟ่างกะทิสด
เมนูเราอาจจะไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักแต่ร้านนี้เขามีนะคะ
และก็ไม่ใช่แค่เมนูขนมไทยนะยังมีขนมเบเกอรี่ด้วย
เดี๋ยวจะเอาให้ดูทีหลังแต่มารู้จักกับเจ้าของร้านก่อนค่ะ
เจ้าของร้านคือคุณพิญญาพัฒน์ภูริเจริญอนันต์เจ้าของร้านหนมหนูคาเฟ่ขนมไทย
ชื่อร้านอะไรนะ ออกเสียงดีๆให้มีหอ หีบนะ ปกติ เป็นคนภาค กลางนะคะหนม หนูหนมหนูขนมของหนูอะแหละหนมหนูหนมหนูอ๋อ หนมหนู
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะตัวคุณพี่พิญญาพัฒน์เนี่ยเป็นคนกรุงเทพเป็นคนบางกอก
แม้ว่าร้านนี้จะเปิดอยู่ที่ร้อยเอ็ดก็ตามแต่ด้วยความชอบทำชอบกินขนมไทยเป็นชีวิตจิตใจก็เลยลองทำดู
แล้วสามีชิมบอกหู อร่อย โอ้ โอ้ย ลองบอกไม่อร่อยดิ ขออีกทีขออีกทีขออีกที อร่อย อร่อยมากค่ะ เออ ไม่รู้ว่าสามีเป็นคนใต้หรือเปล่า เอา จริงๆนะ
ถ้าเกิดว่าชิมแล้วคุณสามีบอกไม่อร่อยเนี่ยเป็นเรื่อง อันนี้เรื่องจริง
ปรากฏว่าลูกค้าเองก็บอกว่าอร่อยเหมือนกัน ก็เลยต่อยอดมาเป็นร้านคาเฟ่ขนมแบบนี้
มีบานาน่าคาราเมลอันนี้เต้าส่วนขนมไทยใช่ไหม
และอื่นอีกมากมายสารพัดเมนู
เอาเป็นว่าเราให้คุณผู้ชมดูขนาดนี้ใครที่อดรนทนไม่ไหวอยากจะทาน
แล้วก็เข้าไปในเฟซบุ๊กหนมหนูคาเฟ่ขนมไทยนะคะ
สั่งซื้อออนไลน์กันได้บางอย่างคงจะแพ็คส่งได้
หรือใครอยู่ใกล้ร้อยเอ็ดจะไปทานที่ร้านก็ได้ค่ะ
ร้านอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเลยเยื้องกันกับวัด คุ้มวนาราม
เยื้องกันกับสามแยกวัดคุ้มวนารามหาไม่ยากนะคะ
ร้านเขาก็บรรยากาศดีนะคะแต่ว่าช่วงนี้ใครจะไปไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
แล้วก็จะได้ทานอาหารอร่อยแล้วแบบสบายอกสบายใจกันนะคะ
ทานแต่พอดีจะได้มีความสุขไปได้ทานกันไปเรื่อย